นักตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
ขวัญใจมหาชนที่เฝ้ารอ
สู้ศึกระดับทวีปตบเต็มเหนียว

ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี
พลาดไม่ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เสิร์ฟตรงถึงบ้านจากประเทศฟิลิปปินส์
ส่งเสียงเชียร์ให้ดังกระหึ่มโดย